ว่ามีเจ้าภาพจัดงานบวชสี่รายในอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
เขาก็ไปตกลงซื้อเนื้อหมูจากพ่อค้าขายเนื้อหมูในตลาด

สี่รายเนี่ยที่ซื้อไปรวมกันสองแสนกว่าบาท

รายที่ซื้อเยอะสุดเนี่ยแปดหมื่นบาท แล้วงานบวชจัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ว่าพอถึงวันจัดงานหมูไม่มาส่ง ติดต่อไปที่พ่อค้าคนนี้ติดต่อไม่ได้หายไปเลยอะ เจ้าภาพบางคนเนี่ยนะถึงขั้นเครียดเป็นลมฟื้นขึ้นมาแบบอำมพฤกษ์อัมพาต อ่า อืม
จะกินอะขยับตัวไม่ได้เครียดจัดอะ ใช่ค่ะแปดหมื่นเนี่ยรายที่หนักสุดนะคะ เงินมันเยอะนะ
พอถึงวันงานเขาก็ต้องไปซื้อแบบฉุกระหุกไปหาเนื้อหมูมาหาอะไรมา
เงินก็ไม่มีจ่ายไปหมดแล้วอะไปติดพ่อค้าแม่ค้า

ทีนี้เราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
หมู่บ้านหนองบัวตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
ไปคุยกับเจ้าภาพที่จัดงานบวชค่ะ
นางประทุมทองอิสาศบอกว่างานบวชนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ
พอเกิดปัญหาพ่อค้าไม่มาส่งเนื้อหมูตามนัดเนี่ยนะ
แก้ปัญหาด้วยการบากหน้าไปขอซื้อหมูจากพ่อค้าแม่ค้าเจ้าอื่น
แล้วเงินก็ไม่มีติดไว้ก่อนลงบัญชีไว้ก่อน
เนี่ยค่ะเพราะเธอไปทำสัญญาซื้อหมูกับนายสมยศเหล่าแสลง
ก็คือคนที่ผิดนัดนะคะจ่ายเงินไปแล้วตั้งสี่หมื่นอะ
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ

แม้ตอนนี้จะติดต่อนายสมยศไม่ได้แล้วก็ตามนะคะ คิดว่าที่เงินเฮา
เก็บมาไว้แม่นบ่ ว่ามันสิเก็บได้ส่ำใดที่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดบุญพ่อแม่นบ่ บัดนี้มารู้สึกจังซี่มันก็เสียใจมันก็เมื่อย ก็อ่อนใจก็ได้ยินเพิ่นว่าเขาบ่มาส่งแล้วก็ต้องดิ้นรนหาหมูแหม จ้ะก็ต้องได้ไปหายืมเงินมาใหม่ให้งานพอแบบสำเร็จต่อไป บ่คิดว่าสิถอยจ้ะมีแต่สิสู้ สู้อย่างเดียวเพื่อพ่อ
จังสิเอามา อืมมาส่ง รออย่างเดียว แต่ว่าเขาก็บอกอยู่ว่าให้ไปเอา มีคอกบอเขาก็บอกอยู่ แต่ว่าเขาบ่ทันได้มีคอกเพราะว่ามันไก่มือเห็นบ่ก็เลยบ่ไปเอาย่ามันตาย เอาเงินไปแบบว่าน้องแล้วสิเลื่อนตำแหน่งเนี่ยแม่จ้ะเขาเสียเงินไปส่งน้องเขาเลื่อนตำแหน่งที่มาเอาเงินมือนั่น นักข่าวของเราก็
ผู้เสียหายอีกรายหนึ่งนะคะรายนี้คือหนักสุดอะ

นางนวลจันทร์ภูศรีเงินค่ะก็บอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายอีกคนนึงนะ
ที่ถูกนายสมยศหลอกจ่ายเงินค่าหมูไปแล้วตั้งแปดหมื่น
พอถึงวันจัดงานบวชเมื่อวันเสาร์เนี่ย
นายสมยศบอกว่าคนส่งหมูประสบอุบัติเหตุอ่า
แต่เธอก็บอกเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วน่าจะถูกหลอกแน่
แต่ไม่ทันแล้วไงเงินก็จ่ายไปหมดแล้ว
เนื้อหมูก็ไม่ได้ติดต่อก็ไม่ได้

ไปหาเนื้อหมูจากที่อื่นมาทำอาหารให้คนมาร่วมงานได้กิน
พ่อของเธอพอรู้ว่านายสมยศหลอกเนี่ยเป็นลมเลยอะ
แล้วก็ที่ผ่านมานะคะเวลาติดต่อกับนายสมยศเรื่องหมูเนี่ยนะ
นายสมยศก็จะบอกกับนางนวลจันทร์คนนี้ว่าอ๋อ
หมูที่สั่งไว้แปดตัวเหรออุ้ยตัวนี้โตมาก
เลี้ยงยิ่งโตวันโตคืนเธอก็ดีใจไง
ว่าได้หมูที่สมบูรณ์มาจัดงานเป็นงานบวชงานบุญ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาถูกหลอกเธอบอกโมโหมากค่ะ
พอถึงวันงานเขาก็บอกว่ามาไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคนที่มาส่งหมูนั่นเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุไหมคะ

งานของเขากับแบบบ้านยืมยืมเงินให้บ้านไปจังสินะคะ
แล้วก็แบบว่าไปจำเพื่อนแบบตัวละสองพันสามพันไปอย่างสี่ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้จ่ายเพิ่นจนเท่าคู่มือเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ความคิดกับแบบจากซอกไปพูดแหละแต่พอยัง
มีแต่บอกว่าพี่หนูสิเขาไปอยู่
อาการป่วยเนี่ย โอ้โหค่ะเงินล่วงหน้ากันหมดแล้วใช่ไหม
จ่ายเงินไปหมดแล้วแต่เขามีเอกสารชัดเจนนะ
มีสัญญงสัญญาอะไรชัดนะอีกรายนึงค่ะที่เป็นผู้เสียหายอะค่ะ
นางทองเพชรภูเชิดสายคนนี้จ่ายเงินไปแล้วหกหมื่นหนึ่งพันบาท
ก็คิดว่าตอนนี้ไม่ได้หมูจากนายสมยศแล้วแน่เลยวันงานไปแล้วด้วย
อืมก็เห็นเพื่อนบ้านที่ถูกโกงไปเนี่ยแต่ไม่คิดว่านายสมยศจะกล้าหลอกนะ
ทั้งทั้งที่เธอจัดงานเนี่ยเป็นงานบุญแต่ก็ยังหวังว่าจะได้เงินคืนนะคะ
งานของนางทองเพชรที่บอกว่าจะจัดเนี่ยนะคืองานบวชในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
จ่ายเงินไปแล้วแต่นายสมยศโกงไปตั้งหลายรายแล้วไง
เธอเองก็เอางั้นเธอก็คงโดนโกงเหมือนกันอะ
หมูก็คงไม่ได้อะงั้นขอเงินคืนได้ไหมยังหวังว่าจะได้เงินคืนนะคะ
ส่วนหมูเนี่ยไม่รอแล้วไปเตรียมหาซื้อหมูจากที่อื่นเตรียมจัดงานแล้วค่ะ เสียใจคือกันจ้ะเพราะว่าหมู่เขาก็
ถูกโกงมาแล้วก็โตก็คือสิเป็นรายต่อไปไหมจ้ามันเอาอีหยังเฮ็ดใจจังซี่ไหมจ้าคือจัง บ่มีศีลธรรมบ่มีเป็นคนไทยจังซี่ไหมจ้า ก็เสียใจ บ่น่าเฮ็ดกันได้จังซี่ไหมจ้า จะขอความเห็นใจแบบว่าอยาก ขอเงินมาเสียงหนี้ไหมจ้าเพราะว่า เงินนี่เป็นเงิน หา
พอจำก็จำเอาไปน้าไปจำพุ่นไหมจ้า
แม่ เอากันทุกรูปแบบจริงสมัยนี้นะ อืมดูสิ
ทีนี้เราก็ต้องตามไปดูหน่อยว่านายสมยศเนี่ยเออตกลงยังไงกันแน่นะครับ
ก็สืบทราบมาว่านายสมยศเนี่ยอยู่ที่อำเภอกรรมรสัยนะครับ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเลยนะครับ
ไปถึงก็พบว่าบ้านของนายสมยศเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
มีรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้าน ไปสอบถามจากนางสายเงินเหล่าแสลง
เป็นแม่ของนายสมยศ ซึ่งบอกว่าแต่ก่อนนายสมยศเนี่ย
ก็เคยอยู่บ้านหลังนี้นี่แหละนะแล้วลูกชายก็ไปขายส่งหมูตามตลาดนัด
แต่นายสมยศติดการพนันนะแล้วก็มีนิสัยก็คือรักชอบเพศเดียวกัน
ก็ไม่รู้ว่าใช้เงินยังไงเอาเป็นว่าเงินทองไม่พอใช้
แล้วก็มาขอให้แม่เอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคาร
เพื่อจะเอาเงินไปลงทุนแม่บอกว่าแม่ก็ยอมนะก็เอาให้
เอาโฉนดที่ดินไปจำนองให้ แล้วนายสมยศก็กลับแอบเอาเงินจำนวน
หมื่นบาทเนี่ยไปแล้วก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลย
กระทั่งมารู้ข่าวว่านายสมยศไปหลอกเงินชาวบ้าน
เรื่องการซื้อหมูก็ตกใจมากคาดว่าคงจะเอาเงินไปเล่นการพนัน
เหมือนกับที่ผ่านมาแล้วตอนนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ที่ไหน
อยากให้ลูกกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
สมยศนี่แหละ คนนี้แหละ ติดผู้ชายด้วย แล้วเงินเวลาเขาได้มาเขาเอามาให้ช่วยเหลือได้มั้ง แต่ก่อนให้เรื่องเงินที่ไปขายหมูนั่นให้ เออให้แล้วเวลาไปซื้อหมู
มันก็เอาไปเวลามันไปขายบางทีมันเอาไป ทุนก็หมดอะไรก็หมด มันไม่มีเงินขายหมูเนาะ ไม่มีเงินซื้อหมูก็บอกแม่ที่ไปจำสหกรณ์ตั้งแต่เงินสามหมื่นออกมา
ไม่เห็นหน้าลูกเลยเงินเขาออกสหกรณ์เขาออกก่อน
ปีใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดไม่เห็นลูกโผล่หน้ามาบ้าน
แม่เสียใจแม่นั่งร้องไห้แม่ไม่ติดต่อกับลูกอีกเลย ทั้งทั้งได้ยินข่าวเมื่อวานนี่แหละ ขนาดแม่ยังช้ำใจ เอาโฉนดที่ดินไป กู้เงินให้สามหมื่น หายเงียบเลยนะครับ และที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สามารถติดตามจับกุมตัวนายสมยศได้แล้วนะฮะ อืม ใช่ดูสิ
ก็เอามาที่สพยางตลาดเจ้าของท้องที่นะครับ จับได้ในพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละโอ้โหผู้เสียหายพอรู้ข่าวเนี่ยมากันเต็มเลยฮะ
มาเต็มโรงพักเลยนะครับหลังจากรู้ว่านายสมยศถูกจับได้แล้วนะครับ
มาถึงก็มาสอบถามเรื่องเงินร้องห่มร้องไห้ว่า
จะเอายังไงเนี่ยสมยศสมยศไม่ตอบอะไรเลย
ไม่พูดอะไรเลยนะครับ ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกแยกไปสอบปากคำกันนะ
ทั้งฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็ฝ่ายผู้ต้องหานะครับ
ก็ใช้เวลาสอบปากคำอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทปฏิวัติประวิเศษรองภูมิกับการสพยางตลาดจังหวัดกาลสินบอกว่า
นายสมยศรับสารภาพว่าหลอกเงินจากชาวบ้านไปจริงนะ
แล้วก็ บอกว่าจะนำหมูมาส่งให้ในงานบวชแต่ไม่ได้เอามาส่งจริง
โดยอ้างว่าเขามีปัญหาด้านการเงิน วันนี้ตำรวจก็เลยให้นายสมยศเจรจากับผู้เสียหาย
แต่ตกลงกันไม่ได้ ก็จะตกลงยังไงสมยศไม่มีเงิน
สมยศบอกสมยศไม่มีเงิน ก็เอาเงินเข้าไปหมดแล้วว่าสองแสนกว่านะ
ไม่รู้ว่าไปใช้อะไรบ้างแต่บอกไม่มีเงินคืนให้
มันก็ตกลงกันไม่ได้นะก็ถ้าทางคดีก็ต้องไปฟ้องแพ่งกันต่อไปใช่ไหม
แต่ว่าทางอาญาก็ถูกแจ้งข้อหาช่อกงทรัพย์ แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้ว
สมยศไม่มีเงินเนี่ยจะตกลงยังไงใช่ไหม